นางสาวสุพัสรามหาคาเมน
คุณ โอ้โหคุณได้ทุกท่าเลยนะ
ที่บอกว่าจะพาไปชมความสวยงามเนี่ย
พาไปชมคนที่สวย

ไม่ใช่อย่าใช้คำว่ามีอยู่บ้างมีอยู่เยอะ
เขาเดินทางมาบ้านเรามาท่องเที่ยวที่เพชรชบุรี
แล้วก็แหมไปกราบศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ
รวมถึงไปฝึกทำอาหารฝึกทำขนมนะฮะ
นี่ครับผู้มนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

คือพอรุจิรัฐฉัดเฉลิมกิจนะครับ
จำนวน ห้า คน พร้อมคณะสื่อมวลชนจากประเทศออสเตรเลีย
เดินทางไปที่บ้านขนมคุณปรานีของคุณแม่ปรานีสุขสว่าง
ตำบลท่าราบอำเภอเมืองเพชรชบุรี
ซึ่งเป็นสถานที่ผลิตขนมอาลัวแบบโบราณ
ขนมอลัวนี่สีสันสวยงาม นะ นะครับ หวาน อร่อยหอมหอม
เป็นขนมหวานชื่อดังของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ก็คนสวยเหล่านี้ได้รับฟังขั้นตอนและวิธีทำแล้วก็ลงมือทำ
ก่อนที่จะเดินทางไปยังวัดมหาธาตุวรวิหารพระอารามหลวง
เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเพชรบุรี
ที่มีสถาปัตยกรรมโบราณสวยงาม
พร้อมทั้งกราบนมัสการพระประธานภายในพระวิหาร
แล้วก็เดินทางต่อไปยังที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
โครงการดังกล่าวนี้เป็นไปตามข้อตกลง
ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานซิดนี่
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานซิดนี่
เป็นเวลา หนึ่ง ปี เพื่อส่งเสริมประชาสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยว
และก็การเดินทางมาที่เพชรบุรีและก็ประเทศไทยครั้งนี้
ก็จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวภาพลักษณ์ของประเทศไทย
ให้เห็นไปทั่วโลกด้วยนะครับ